คุณผู้ชมตอนนี้กำลังซื้อของกลุ่มฐานรากหรือว่ากลุ่มของผู้มีรายได้น้อยนั้นยังไม่ฟื้นตัวครับ
ทำให้ผู้ประกอบการด้านอสังหาริมทรัพย์นั้นไปเจาะกลุ่มไฮเอ็มหรือว่ากลุ่มที่มีกำลังซื้อมากยิ่งขึ้น
เจาะกลุ่มคนที่มีเงินหน่อยเพราะว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้นครับ
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณครับ
โครงการบ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ระดับไฮเอ็นเนื้อที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตร
ใช้วัสดุก่อสร้างเกรดพรีเมียม
ราคาขายเริ่มต้น หกล้านห้าแสน บาท
จำนวนทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ ยูนิต
ได้รับความสนใจจากกลุ่มคนที่มีรายได้สูง
เพราะหลังโครงการนี้เปิดตัวเมื่อกลางเดือนสิงหาคม

สะท้อนกำลังซื้อของกลุ่มคนที่มีรายได้สูง

ขณะเดียวกันนักธุรกิจไทยและต่างชาติ
ที่เข้ามาลงทุนในไทยก็สนใจซื้ออสังหา
สะท้อนจากยอดจองโฮมออฟฟิศจำนวน ยี่สิบหก ยูนิต

ผู้บริหารแฮปปี้แลนด์กรุ๊ประบุว่า
ตัดสินใจปรับแผนหันมาเกาะกลุ่มลูกค้าระดับบน
แม้ความต้องการบ้านราคา หนึ่งถึงสอง ล้านบาท

ทำให้เข้าถึงสินเชื่อยากขึ้น

ในระดับ ห้า ล้านอัพขึ้นไปหรือ แปด ล้านอัพเนี่ย
ท่านเหล่านี้เนี่ยมีความพร้อมอยู่แล้ว

นะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยคือบางทีความมั่นใจ
คือเหมือนจะดีแต่ก็มีเหตุเกิดขึ้นอีกแล้วอะไรอย่างนี้ฮะ
ซึ่งบางทีผมว่าท่านต่างเหล่านี้
ซึ่งอาจจะเป็นนักธุรกิจหรือว่าเป็นผู้ประกอบการ
ก็แค่ขอความมั่นใจ
และหากรัฐเดินหน้าโครงสร้างพื้นฐานต่างๆได้ตามแผน
จะยิ่งกระตุ้นการตัดสินใจซื้อที่อยู่อาศัย

และจะส่งผลดีต่อภาคอสังหาริมทรัพย์

ก็แนะนำว่าเป็นจังหวะที่ดีในการซื้อที่อยู่อาศัย

เพราะว่ามีปัจจัยบวกจากอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำ
และราคาวัสดุก่อสร้างนั้นปรับตัวลดลง
ตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงปัจจุบันประมาณร้อยละห้าแล้วนะคะ
ซึ่งทำให้ราคาบ้านนั้นไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้นค่ะ
ข้อมูลจากสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรพบว่า
ผู้พัฒนาอสังหาปรับตัวหันมาทำบ้านจัดสรร

รวมถึงบ้านที่ตอบโจทย์ความต้องการเฉพาะกลุ่ม

ขณะที่บางรายเลื่อนเปิดโครงการออกไป
เพื่อรับกับภาวะเศรษฐกิจที่ยังฟื้นตัวไม่เต็มที่

ยอดเปิดตัวโครงการทั้งคอนโดมิเนียม
และที่อยู่อาศัยแนวราบลดลงร้อยละสิบเก้า
เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา
อันนี้สะท้อนว่า ผู้ประกอบการเนี่ยก็มีการปรับตัวนะ

ถ้าในขณะที่เศรษฐกิจโดยรวมชะลอตัวเนี่ย
แล้วการเปิดตัวโครงการอสังหามากเนี่ย

นะมันจะไปกระทบสถาบันการเงินไปกระทบเศรษฐกิจมหภาคด้วย

ทำให้เกิดวิกฤตการณ์กับประเทศ

นายกกิติมศักดิ์สมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรยังมองว่า

และเศรษฐกิจไทยที่ยังฟื้นตัวไม่ชัดเจน
แต่เชื่อว่าในระยะยาวการลงทุนของภาครัฐ

ภาคอสังหาจะกลับมาเติบโตได้ดีอีกครั้ง

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน